เริ่มต้นวันนี้กันด้วยความคืบหน้าคดีหวยสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรี
ว่าตกลงเป็นของใครกันแน่ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนนะครับ
ที่สุดแล้ววันนี้ที่มีกระแสข่าวว่าตำรวจจะออกหมายจับผู้ที่หลอกลวงในเรื่องนี้
ยังไม่มีการออกหมายจับใครออกมานะครับ
โดยตำรวจชุดทำงานในคดีนี้บอกว่าต้องลงพื้นที่กาญจนบุรีอีกครั้ง
เพื่อไปสอบปากคำพยานในฝ่ายของครูปรีชา
หลังจากที่พบว่าพยานบางส่วนนั้นยังให้การไม่ตรงกับหลักฐานแวดล้อมนะครับ

ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนในคดีนี้
เปิดเผยว่าครูปรีชานั้นยอมรับตั้งแต่ต้นแล้วว่า
คลิปเสียงที่ปรากฏออกมาตามข่าวนั้นเป็นเสียงของตนจริง
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่ถือเป็นการประชุมครั้งแรกของชุดสืบสวนทีมใหญ่
ที่จะคลี่คลายคดีหวยสามสิบล้านบาทที่จังหวัดกาญจนบุรี
ที่แต่งตั้งขึ้นโดยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
โดยมีพลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการเป็นหัวหน้าทีม
ซึ่งมีทั้งตำรวจกองปราบปรามและตำรวจปอท.
ที่รับผิดชอบในคดีหลังรับสำนวนมาจากตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ครั้งนี้ตำรวจใช้เวลาประชุมนานกว่า ห้า ชั่วโมง
พร้อมตัดพยานฝั่งครูปรีชาเหลือเพียงสิบปาก
จากที่มีกว่า สี่สิบ ปากที่ได้รับสำนวนจากตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ซึ่งทั้งหมดนั้นอ้างว่าเห็นเหตุการณ์จริง
ก่อนจะออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องสองคนในอีกสองวันนี้
พยานบุคคลบางส่วนที่มาในตลาดเนี่ย
มาเห็นเหตุการณ์ต่างเนี่ยมาด้วยด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือเปล่านะครับว่า
มาเห็นมาทำไมเห็นในระยะอะไรอย่างนี้มันก็

ว่าท่านมาเห็นแล้วเป็นยังไงรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า
และอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ถูกเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการ
ว่าคลิปเสียงที่ปรากฏเป็นหลักฐานเด็ด

หลายต่อหลายคนยังสงสัยว่าเป็นเสียงของครูปรีชาจริงหรือไม่
แต่ตำรวจบอกว่าทั้งหมดครูยอมรับในชั้นสอบสวน

คือบางคลิปทางตำรวจภูทรภาคเจ็ด

ก็คือให้คุณครูได้รับรองเสียงตัวเองแล้ว
แต่มีบางคลิปที่เราได้ค้นพบใหม่
เพราะมันเยอะนะฮะมันมีตั้งสี่พันคลิป
ก็ปอทก็พยายามไปนำคลิปที่มันเกี่ยวข้องจริงมา

เสร็จแล้วพนักงานสอบสวนก็บอกว่าให้ส่งไปตรวจก่อน

หลังได้รับข้อมูลจากตำรวจทีมข่าวไทยรัฐทีวี
จึงรีบเดินทางไปสอบถามครูปีชาถึงเรื่องคลิปเสียงนี้
โดยเจ้าตัวตอบว่าเป็นเรื่องของสำนวนที่ตำรวจทำเสร็จหมดแล้ว
ส่วนเรื่องคลิปชุดสืบสวนก็ดูดข้อมูลจากโทรศัพท์ของตัวเองไปจนหมด
ซึ่งก่อนหน้านี้ตำรวจภาคเจ็ดเคยสรุปไปแล้วว่าลอตเตอรี่เป็นของตัวเองจริง
พร้อมยืนยันว่าคลิปนั้นเป็นคลิปคุยกันธรรมดาไม่มีอะไรซับซ้อน
คืออย่างนี้นะมันเป็นเรื่องของสำนวนตำรวจ
แล้วตำรวจเขาทำสำนวนเสร็จหมดแล้วนะครับไอ้เรื่อง
เรื่องโทรศัพท์เนี่ยตำรวจก็เคยดูดไปหมดแล้ว
ดังนั้นเรื่องเสียงเหล่านี้ ภาคเจ็ดก็สรุปเลยว่าลอตเตอรี่เป็นของครู
ตอนนั้นคือภาคเจ็ดแล้วก็กองปราบ ก็สรุปสำนวนกันมาแล้ว
เรื่องคลิปเนี้ยมันก็มีบ้างนะในการพูดคุยกับแม่ค้าเช่น โทรสั่งเลข ทบทวนเลขอะไรเงี้ยก็จะมี
คือคลิปปัจจุบันนี้มันจะเยอะมาก
ก็บอกว่ามีเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย คลิปเหรอ

ซึ่งตอนที่สอบเสร็จเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย

มันมีคลิปสนทนาก็ธรรมดา

ที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ว่าส่วนตัวยังไม่รู้ว่าครูปีชายอมรับ
ในเรื่องคลิปเสียงมากน้อยแค่ไหน

มันปรากฏแน่ชัดอยู่แล้วว่าความจริงคืออะไร

ที่รวมกันในลักษณะของการรุมกินโต๊ะ

ที่ตำรวจสอบสวนกลางเป็นคนทำคดีเอง
โล่งใจมากเลยดีกว่าใช้คำว่ามากเลย

พอเรื่องมันมาถึงกองปราบกับสอบสวนกลางเนี่ยนะ

เชื่อใจผู้จัดการสอบสวนกลางกับผู้การกองปราบ
ท่านจะหาความจริงให้มาปรากฏขึ้นมาได้
เพราะผมพูดมาตลอดว่าตั้งแต่แรกแรกเลย

ช่วยหาความจริงให้มันปรากฏแล้วจะรู้เองว่าใครผิดใครถูก
เหตุผลหลักๆเลยก็คือไอ้สามสิบล้านนี่แหละ

ถ้าสักร้อยสองร้อยบาทมันคงไม่มีใครมาทำอย่างนี้หรอก
ไอ้สามสิบล้านเนี่ยมันถึงได้มีอย่างนี้ขึ้นมา
แน่นอนเพราะในความรู้สึกของผมนะใช่อยู่แล้วล่ะ
ถ้ามันไม่มีนะป่านนี้เรื่องราวมันไม่ไม่ไม่ยืดเยื้อหรือยืดยาวมาถึงขนาดนี้หรอก
คดีนี้ถึงแม้ตำรวจจะออกมาบอกว่า

ต่างฝ่ายต่างยังยืนยันว่าตัวเองเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริง
แต่ตำรวจกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบราม
จะลงพื้นที่กาญจนบุรีอีกรอบ
เพื่อสอบปากคำพยานอีกเจ็ดคนฝั่งครูปีชา
เพื่อยืนยันคำให้การที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้

ก่อนชุดสืบสวนจะประชุมกันอีกครั้ง
เพื่อออกหมายจับวันพุธนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน